แต่พรุ่งนี้จะเป็นงวดสุดท้ายที่คุณผู้ชมมีโอกาสลุ้นรางวัล
ที่จะออกมาประมาณสักร้อยล้านได้

เป็นงวดสุดท้ายทำให้แผงขายหวย
ขายดิบขายดีก็จะมีทั้งเลขหลวงพ่อคูณ
เลขวาเลนไทยแล้วก็เลขเกี่ยวกับเลือกตั้ง

ก็คนยังซื้อกันอยู่เอาไปดูบรรยากาศกันหน่อยคุณผู้ชมก็
ก็หากันไปแหละความหวังของคนทุกคนนะฮะ

ถูกต้องทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปสำรวจแผงสลากินแบ่งรัฐบาล

ก็ผู้ซื้อส่วนใหญ่เนี่ยยังคงตามเลขดังเพราะงวดที่แล้วไม่ออกไง
ก็เลยตามเลขหลวงพ่อคูณก็อย่างอายุท่านอะนะ
ค่ะ เออเก้าสองก็กลับสองเก้าอะไรกันไปรวมไปถึงเลขที่เกี่ยวข้องกับวันวาเลนไทน์
เลขที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเลือกตั้ง
อย่างเลขวันเลือกตั้งเลขประจำพักการเมือง
นะฮะราคาที่เขาจำหน่ายที่แยกคอกวัวก็เห็นได้ขั้นต่ำใบหนึ่งก็เจ็ดสิบบาทนะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นก็ แปดสิบ หนึ่งร้อย บาทก็แล้วแต่นะฮะ
ไปฟังเสียงของบรรดาผู้ซื้อนะครับ
อย่างถ้าไม่เป็นชุดก็แปดสิบใช่ไหม

ชุดนั้นหวยเด่นหรือไม่เด่นอะไรอย่างนี้
ก็เข้าใจนะว่ารัฐบาลเขากำหนดมาราคานี้
แต่จริงๆนะมันขายไม่ได้ที่
ที่เขามาเดินเดินขายแพงก็มีถูกก็มีมันอยู่ที่ความพอใจ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงมากเกินไป
เกินขึ้นมาสักห้าบาทสิบบาทเราก็พอรับได้
งวดสุดท้ายที่ผู้ซื้อสลากมีโอกาสลุ้นรางวัลชุดใหญ่

ที่สำนักงานสลากจะเริ่มพิมพ์สลากระบบใหม่
แบบคละตัวเลขเพื่อจัดทำสลากรวมชุดเอง

ซึ่งจะทำให้มีโอกาสถูกรางวัลมูลค่าสูงยากมากขึ้น
ก็ส่งผลให้สลากแบบชุดก้นนี้ขายออกได้ไว
ขณะที่ผู้ขายเองก็ต้องจับตารอดูการออกสลากแบบรวมชุดแบบใหม่นะฮะ
ที่จะมาถึงในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
หลังจากไปจองโคต้าแล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
นะครับมันก็จะแบบมันคละเลขอะคือเป็นชุดที่สำนักสำนักงานสลากทำมาเอง
แต่ว่าเป็นการคละเลขคือจะไม่มีโอกาสที่จะไปซื้อเป็นชุด
ซึ่งมันเลขเหมือนกันเลยถ้าถูกก็ได้ยอดเงินที่น้อย
แต่งวดสิบหกถ้าถูกมันจะเป็นชุดใหญ่ร้อยล้านมีโอกาสถูก
เพราะว่ามันเป็นปึ๊งเลขเหมือนกันทั้งปึ๊ง
ซึ่งแต่ว่ามันผิดกฎหมายไงมันเป็นการรวมชุดเองของผู้ค้า
แต่ว่าหลังจากนี้ไปสำนักงานสลากทำเองเป็นชุดแบบคละเลขไม่เหมือนกัน
อันนี้ก็จะมีกระจายกระจายความโชคกระจายโชคกระจายโชคลาภไปอีกนะ
จากคุณจะไปซื้อแต่ละแผงและเลขเหมือนกันแล้วไปรวมกันแบบนี้
มันก็จะมูลค่าก็ต้องเสียเงินเพิ่ม เออประมาณนั้น มีการหุ้นกัน